คุณข้ามไปดีกว่าข้ามมาดูต่อดีกว่านะคะ
กับความสวยของสาวขวัญอุสามณีนะคะ
ต้องบอกว่าแฟชั่นของเธอเนี่ยนัมเบอร์วันตาสทุกโมเมนต์เลย

จริงนะคะเรียกว่าสวยทะลุมิติออกมาเลยนะคะ
แต่ละงานแต่ละอีเวนต์รับรองว่าโอ้โหตะลึงตึงไปเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ละลุคของน้องขวัญเนี่ยเขาสรรสร้างขึ้นมาล้วนแล้วมาจากมาจากความตั้งใจค่ะ
เขาพิถีพิถันนะคะแต่ละอีเวนต์เนี่ยบอกเลยนะคะเจ้าภาพต้องประทับใจค่ะ
ดูจากการจดเครื่องสำอางลงบนใบหน้านะคะก็รู้ว่าละเอียดสุดค่ะ
ให้ดูชุดแรกนะคะเรียกว่าแสบตาแน่นอน
แต่ละชุดของน้องขวัญนั้นนะคะบอกเลยมีแค่ขวัญอุตสาคนเดียวที่ใส่ได้
ใส่แล้วรอดนะคะเขียวสะท้อนแสงแบบนี้

โอ้โหเลิศจริงนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนมาเป็นลูกสาวหวานน้ำตาลแพง
คุณผู้ชมต้องยอมเลยนะคะขนมถ้วยฟูต้องมา
น่ารักมากนะคะชุดนี้คือแบบชุดจิตน้ำชายามบ่ายค่ะเก๋
ไปทานกับเพื่อนแล้วเพื่อนแต่งตัวไงเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ
ตัดภาพมาที่สาวเซ็กซี่เปรี้ยวซ่าน้องขวัญก็มาตรฐานสูงมากนี่
กากันใส่บูธมาเลยค่ะปักเลื่อมทั้งตัวเดินข้ามถนนไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมแบบใหม่แบบสับแบบไม่สนรถจะมาเธอต้องหลบเลิศ
หรือจะเป็นลุคของสาวหวานซ่อนเปรี้ยวหน่อยนะคะอย่างชุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
เน้นไปที่สีสันไปเลยค่ะตัดกันฉุบฉับฉุบฉับนะคะแล้วแน่นอนนะคะ
รวมไปถึงชุดนี้นะคะโอ้โหสีครีมเลยนะคะ
ก็เป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ต้องลุกคีฟคูบ้าง
วบตึงไปเลยค่ะเป็นทางการนะคะแล้วก็โอ้โห
คุยธุรกิจท่าไหนไม่รู้นะคะถ้าถ้าโพสต์เนี่ย เปรี้ยวมากเปรี้ยวมั่นยกให้เลยนะคะ
ต่อสัญญาอีกสิบปีเลยถ้ามาคุยธุรกิจท่าน
จริงนะคะก็เรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกลุคจริงนะคะ
ลูกไหนลูกนั้นลูกขวัญโอ้โหปัวมากจริงค่ะ

ไม่ได้เลยค่ะ ให้อยู่ที่เดิม